ครูจอมทรัพย์แสนเมืองโคตรนะครับก็พอใจในการนัดสืบพยานวันแรก
เพื่อขอรื้อฟื้นคดีอาญาขึ้นพิจารณาใหม่นะครับ
พร้อมกับขอบคุณกำลังใจจากคนไทยทั่วประเทศ
ขณะที่ทนายความฝ่ายผู้ร้องก็จะนำพยานอีกสามปาก
ขึ้นสื่อพยานในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้
ติดตามจากรายงานของคุณดารินหอวัฒนกุลครับ
นางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตรก้มกราบขอบคุณผู้ที่ให้ความช่วยเหลือ

หลังเสร็จสิ้นการสืบพยานนัดแรก
เพื่อขอรื้อฟื้นคดีที่ถูกสารดีกาพิพากษาจำคุกสามปีสองเดือน
ในข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เหตุเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ขอบคุณนะคะขอบคุณสื่อทุกทุกช่องนะคะขอบคุณ
ขอบคุณประชาชนชาวไทยทุกคนนะคะ
ให้กำลังใจคุณครูจอมทรัพย์นะคะ
ขอบคุณทุกคนค่ะ
การสืบพยานเพื่อขอรื้อฟื้นคดีของอดีตข้าราชการครูจังหวัดสกลนครรายนี้
มีนายสับวาปีที่อ้างว่าเป็นคนขับรถชนคนตายตัวจริง
และถือเป็นพยานใหม่ที่เป็นเงื่อนไขของการขอรื้อฟื้นคดี
โดยในวันนี้ฝ่ายผู้ร้องได้เตรียมพยานเบิกความรวมเก้าปาก
พยานบุคคลพยานเอกสารและพยานวัตถุ
ทะเบียนบ่อใบไม้คอควายห้าหกสกลนคร
ที่เคยเป็นของนางจอมทรัพย์ผู้ร้อง
และเป็นรถที่ถูกระบุว่าคือคันก่อเหตุ
โดยมีการขอให้สารเดินเผชิญสืบ
แต่สารมีความเห็นว่าจะพิจารณาจากคำเบิกความของผู้เชี่ยวชาญ
และเอกสารทางนิติวิทยาศาสตร์
หลังใช้เวลานานเกือบเก้าชั่วโมง
สามารถนำพยานขึ้นสืบได้เพียงหกปาก

พนักงานสอบสวนจากกระทรวงยุติธรรม
ผู้เชี่ยวชาญจากกรมการขนส่งทางบก
ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี
นายพงศาราตรีทนายของผู้ร้องเปิดเผยว่า

พยานฝ่ายผู้ร้องทั้งหกปากในวันนี้
โดยเฉพาะพยานที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ
ที่ได้รายงานสรุปผลการตรวจสอบรถยนต์ของนางจอมทรัพย์
ไม่พบว่ามีร่องรอยการปะผูหรือทำสี
และเป็นรถทะเบียนของนางจอมทรัพย์จริง

แม้อัยการซักค้านในเรื่องของรายงานผลตรวจ
ว่าไม่สามารถยืนยันได้ว่ารถไม่เคยผ่านการเฉียวชนมาก่อน

เพราะมีผลการตรวจพิสูจน์จากผู้เชี่ยวชาญอื่นประกอบ
ส่วนกรณีของนายสับวาปีที่เดินทางมาในวันนี้
แต่ไม่ได้มีการเข้าร่วมสืบพยาน
เนื่องจากไม่มีรายชื่อในบัญชีการสืบพยาน
และเคยให้การกับพนักงานสอบสวนไปแล้วเมื่อปี สองพัน
ในศัพท์อยู่ในบัญชีพยานตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ
ผมไม่ได้ขอเพิ่มอะไรเข้าไปครับ
ในส่วนนั้นตั้งแต่บัญชีพยานครั้งแรกครับ

อันนี้อยู่ที่เดี๋ยวขอดูในรูปประชุมคณะทำงานก่อนนิดหนึ่งนะครับ

ในวันพรุ่งนี้จะมีการนำพยานฝ่ายผู้ร้องอีกสามปาก
คือนางทัศนีหานพยักษ์นางสาวทองเรศวงศรีชา
ทั้งสองคนเป็นประจักษ์พยานที่เห็นเหตุการณ์ว่าผู้ที่ขับรถชนเป็นผู้ชาย
และนายทักษิณไขศรีดาเจ้าของรั้วลวดหนามที่รถของนางจอมทรัพย์ขับไปเกี่ยว

ก่อนที่ในช่วงบ่ายจะเป็นการนำสืบพยานในฝ่ายของผู้คัดค้าน
ซึ่งจะใช้เวลาอีกสองวันคือวันที่เก้าถึงสิบกุมภาพันธ์นี้
ดารินหอวัฒนกุล ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน